มาเริ่มต้นกันที่สาวสวยใจบุญคนนี้นะคะสำหรับพี่กิ๊กมยุริน
ตอนนี้เนี่ยปรากฏตัวในลุคผมสั้นที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะคะ
คืออย่างที่เราเคยรายงานไปก่อนหน้านี้ว่าพี่กิ๊กมะยุรินเนี่ย
เตรียมที่จะโกนผมบวชเป็นเวลาเจ็ดเดือนที่ประเทศพม่านั่นเองนะคะ
ด้วยความตั้งใจที่มุ่งมั่นนั่นเอง
โดยเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เริ่มที่จะเคลียร์คิวงานละครไว้เรียบร้อยแล้ว
และแม้ว่าตอนนี้ผมจะสั้นกุดแค่ไหนก็ไม่มีผลกระทบกับงานแสดงค่ะ
แฮปปี้มากผมสั้นนะไม่อยากจะเชื่อชีวิตนี้ไม่เคยตัดผมสั้นค่ะ
ตอนนี้คือไถขึ้นไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวก่อนหน้านี้พี่กิ๊กกะว่าเดี๋ยวพี่เคลียร์งาน
คือกี้จะไปไถให้เหมือนแบบชีน้อยอะชีน้อยแบบว่าเหลือขึ้นมานิด
ตอนนี้คุยกับทีมงานแล้วทีมงานบอกว่าพี่กิ๊กก็เหลืองานละครที่จะเคลียร์อีกแบบว่าแค่เรื่องเดียวใช่ไหม
ร่มกาสาวพัฒน์ในฐานะแม่ชี รอคอยมากเลยเพราะว่านี่พี่กิ๊กก็เริ่มซ้อมเข้าปฏิบัติธรรมแล้วนะคะ
รู้สึกว่าแบบเวลาเขาปฏิบัติธรรมอยู่มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะมันมีความสุขมากเลย
ก็รู้สึกว่าตื่นเต้นว่าหกเดือนที่จะไปอยู่ที่พม่าโดยที่แบบไม่ได้ติดต่อกับโลกภายนอกเลย
เราคงจะได้เราคงจะได้เห็นสภาวะทำอะไรที่เราไม่เคยเห็นเพราะว่ามันเป็นครั้งที่นานมากค่ะ
นานที่สุดของปีแค่ห้าสิบห้าวันไงอันนี้มันแบบจะได้ต่อเนื่องหกเดือนมันตื่นเต้นค่ะ
ก็เป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่ค่ะ
บันเทิงไทยรัฐต้องขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
อย่างที่พี่กิ๊กได้บอกไปว่านานที่สุดเนี่ยห้าสิบห้าวัน
แต่อันนี้นานเจ็ดเดือนว่าไปว่ามาก็เกินครึ่งปีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
และต้องบอกว่าพี่กิ๊กเองเนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามอินสตาแกรม
จะรู้เลยว่าพี่กิ๊กเนี่ยเป็นคนปฏิบัติธรรมมาโดยตลอด
จะแชร์ข้อคิดแนวคิดดีก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจะส่งตัวคุณแม่
ปฏิบัติธรรมที่ประเทศอินโดนีเซียมาหมาดเมื่อตอนเดือนมีนาคมนะคะ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าหลังจากที่ศึกออกมาแล้ว
กิ๊กจะมีอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังบ้าง
คนธรรมธรรโมหน้าตาแจ่มใสแบบนี้นะคะ